มาดูเรื่องของนโยบายรัฐบาลเรื่องของการพัฒนาคุณภาพการศึกษากันบ้าง
ก็จะสังเกตเห็นได้นะคะว่า สอง ปีที่ผ่านมา
ทางนโยบายรัฐบาลก็มีการปรับปรุงแล้วก็ปฏิรูปด้านการศึกษามาโดยตลอด
โดยเฉพาะเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำทางด้านการศึกษา
แล้วก็เป็นที่สังเกตนะคะว่าหลายหน่วยงานนั้นก็พยายามยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดี

เร่งและขับเคลื่อนมาตลอด สอง ปีที่เข้ามาบริหารประเทศ
โดยได้มอบหมายให้กระทรวงศึกษาธิการ
ภายใต้การดูแลของพลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์รัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
เร่งสร้างและปฏิรูปด้านการศึกษา
ให้มีมาตรฐานมากขึ้นกว่าที่ผ่านมา
โดยเฉพาะความเหลื่อมล้ำด้านการศึกษา
ที่มีความเหลื่อมล้ำอยู่มากในสังคมการศึกษาไทย
โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลความเจริญ
โรงเรียนประชานุเคราะห์ ห้าสิบเจ็ด เป็นอีกหนึ่งในโรงเรียนนำร่อง
ที่เข้าร่วมโครงการลดความเหลื่อมล้ำการศึกษา
ซึ่งเป็นโรงเรียนแบบสหศึกษา
ที่ครูผู้เรียนผู้ปกครองและชุมชนท้องถิ่น
มีส่วนร่วมในการจัดทำและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา
เพื่อให้เหมาะสมกับความต้องการของผู้เรียน
ซึ่งการสอนก็เน้นการฝึกวิชาชีพ
การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
โดยได้ลงมือปฏิบัติจริงมีการฝึกทักษะ
สามารถพึ่งพาตนเองได้และทำงานร่วมกับผู้อื่น
และจากการลงพื้นที่ติดตามผลการทำงาน
ซึ่งก็พบว่าทุกส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้ดำเนิน
โครงการต่างๆเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาได้เป็นอย่างดี
นอกจากนี้ที่ผ่านมากระทรวงศึกษาธิการยังมีโครงการลดเวลาเรียน
เพิ่มเวลารู้การยกระดับคุณภาพศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน
โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หนึ่งคน หนึ่งอาชีพ
โครงการอาชีวะเอกชนสร้างคนสร้างชาติ
ควบคู่กับการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ
เพื่อให้ผู้เรียนทุกกลุ่มมีพื้นที่ได้เข้าถึงการศึกษา
ที่มีคุณภาพในรูปแบบที่เหมาะสมเท่าเทียมส่งผลให้นักเรียน
มีความต้องการจำเป็นพิเศษหรือผู้ด้อยโอกาสเข้าถึงการศึกษา
และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข
การศึกษาเป็นรากฐานของความเจริญในทุกๆด้านนะคะเพราะฉะ
นั้นรัฐบาลก็ให้ความสำคัญกับการปรับแล้วก็ปฏิรูปเรื่องนี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียว